การในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยแหละฮะมีตำรวจไปเจอวัยรุ่นชายเขาขี่จักรยานยนต์มากับแฟนสาว
แล้วจักรยานยนต์เนี่ยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน เขาก็ต้องเรียกนะฮะ เพื่อจะตรวจสอบดูนะครับ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

นี่ฮะนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ

ตรงนี้คือแยกเจ้าคุณทหารท้องที่สอนอฉลองกรุง
แต่คำพูดแต่ละอย่างของผู้ชายคนนี้มันเนอะโอ้โห

เอะอะโวยวายด่าทอนี่มืออีกมือนึงก็โทรศัพท์ไปไม่รู้โทรหาใคร

นี่แฟนสาวก็พยายามล็อกตัวไว้นะฮะ
คือจักรยานยนต์คันนี้ขี่มาเนี่ย
นี่วัยรุ่นชายคนนี้มากับแฟนแล้วไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

แล้วขอดูใบขับขี่ก็ไม่ยอมให้ดูนะฮะ
คือไม่ให้ดูใบขับขี่เออะโวยวาย
แล้วชี้ไปทางถนนนู่นบอกอ้าวนั่น
คือมีกระบะมาเนี่ยควันดำเหลือเกิน

คือ แทนที่จะดูตัวเองก่อนก็โบ้ยไปว่า
ถ้าจะจับเขาเนี่ยต้องไปจับคันอื่นด้วย
ตำรวจก็พยายามใจเย็นไม่สนใจนะครับ
สุดท้ายก็เอากุญแจรถไปเพื่อให้ไปเปรียบเทียบปรับ
ที่โรงพักนะครับท่านผู้ชมครับ
จนไปถึงโรงพักนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสามมิถุนายนนะครับ
สนฉลองกรุงนะฮะพื้นที่ตรงนั้น
แยกเจ้าคุณทหาร กำลังปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกกันอยู่
นี่ก็เข็นจักรยานยนต์เข้าไป
ที่โรงพักนะฮะไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
สุดท้ายก็ต้องไปเปรียบเทียบปรับ
นี่ฮะมีด่าทอมีบูลลี่นะครับ
คุณผู้ชมครับต้องเรียกกำลังเสริมมาช่วยกันอะ

นั่นน่ะสิคะซึ่งจริงแล้วตัวเองก็ทำผิดกฎหมายจริงเนาะ
แต่บอกว่าไปจับคันนู้นด้วย

ว่าคุณจะไปฟ้องร้องร้องเรียนอะไรเขาก็ว่ากัน

ทุกผู้ชมครับเราก็ไปตามเรื่องนี้นะฮะ
แล้วก็ได้เจอกับชายหนุ่มในคลิปคนนี้
ก็เลยไปถามหน่อยว่าเออยังไงกันวัน
ทำไมมันหัวร้อนอะไรขนาดนี้นะฮะ
เขาบอกว่าตัวเขากับแฟนสาววันนั้นเนี่ย
กำลังขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน
ผ่านแยกเจ้าคุณทหาร
ตำรวจเรียกให้เขาจอด
บอกว่ารถเขาไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
ตอนนั้นก็เห็นรถกระบะคันหนึ่งควันดำด้วยขับผ่านด่านไป
ก็เลยถามตำรวจว่าเอ้าถ้าจับผมแล้วทำไมคันนั้นไม่จับกระบะควันดำทำไมไม่จับ ตำรวจไม่ตอบอะไรเขา
แล้วอยู่ดีมาดึงกุญแจรถเข้าไป
แล้วก็เป็นไปอย่างในคลิปตรงนี้ ทีนี้ทางไดฟ์เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่า หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเรียก
กำลังเสริมแล้วมากันห้านายมาล็อกตัวเขาจับเขาใส่กุญแจมือด้วย นี่เขาบอกมันยังมีร่องรอยอยู่นี่ถูกใส่กุญแจมือ แล้วก็ลากเขาขึ้นรถ ใช่เหรอหันข้าง
ตอนนั้นเขาเจ็บแขนมากตำรวจยังด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายตอนขึ้นไปอยู่บนรถตำรวจ
มีตำรวจคนหนึ่งถมน้ำลายใส่เขาอีก เขาก็เลยถมน้ำลายใส่เบาะรถตำรวจคืน
พอไปถึงโรงพัก ถูกแจ้งสองข้อหาก็คือดูหมินเจ้าพนักงานกับขัดขืนระหว่างจับกลุ่ม
แล้วตำรวจก็ทำเรื่องส่งฟ้องศาล นี่เขาบอกเขามีร่องรอยเนี่ยการบาดเจ็บต่าง
ทีนี้เรื่องรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยไดฟ์บอกผมจ่ายค่าปรับที่โรงพักไปแล้ว
ส่วนวันนี้ไปขึ้นศาลมาหลังจากถูกส่งฟ้องศาลซึ่งตำรวจเนี่ยก็ลดข้อหาเหลือแจ้งข้อหาเดียวคือดูหมิ่นเจ้าพนักงานถูกปรับไป หนึ่งพัน บาท
ถมน้ำลายใส่ไปด่ายาบคายเพราะเห็นเห็นในคลิปตรงข้างล่างตรงนี้เนี่ย
ไม่มีคลิปในรถตำรวจแล้วก็บนโรงพักเราไม่ได้เห็นใช่ไหม
มีตรงแยกแล้วก็อีกทีคือถึงโรงพักแล้ว
ที่ตำรวจเข็นจักรยานยนต์ตามไปนี่ฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกรัชชัยศรีวิชัยภูมิกับการสอนอฉลองกรุง
ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตำรวจไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรหนุ่มคนนี้เลยนะครับ
ดำเนินการทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
ที่อ้างว่าตำรวจไปด่าใส่ถมน้ำลายใส่เนี่ย
ถามแล้วถามลูกน้องแล้วภูมิกับยืนยันว่าไม่มีไม่เป็นความจริงเลย
ตำรวจพยายามเงียบแล้วก็คุมตัวมาโรงพักเท่านั้น

แต่ปัญหาทั้งหมดมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ถ้าเราไม่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายตั้งแต่ต้น